คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยนะเกิดขึ้นที่โคราชนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปทำบุญที่วัดบ่อย
ก็ไปเจอพระสงฆ์รูปหนึ่งด้วยความที่เจอกันบ่อย
พระสงฆ์แอบชอบเธอแต่แบบก็คือพระกับศรีกาจะไปชอบได้ยังไง

หญิงก็ไม่ได้ชอบพระสงฆ์รูปนั้นแต่เธอไปทำบุญบ่อยก็เลยสนิทชิดเชื้อกันไป
พระเองก็เหมือนจะมีข้อมูลเธอว่าเธอชื่ออะไรมีเฟซบุ๊กอะไร
อยู่มาวันหนึ่งพระรูปนี้ศึกออกมาก็กลายเป็นทิศใช่ไหมครับเพิ่งศึกมา
ขอนัดเคลียร์กับผู้หญิงคนนี้หน่อยผู้หญิงไม่ยอมรับรัก
เพราะคิดแค่เป็นพี่ชายเป็นเพื่อนเท่านั้นคุณผู้ชมพากันไปเคลียร์ที่ป่าย่า
ข้างทางสุดท้ายเอามีดเนี่ยปาดคอแทงผู้หญิงบาดเจ็บปางตาย
ตัวเองกลัวความผิดตำรวจมาจับเอามีดเล่มเดียวกันแทงตัวเอง
หวังจะตายตามไปไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ซ่าเลยเด้อนี่อันนี้อันนี้ถ่ายทอดสดนะนี่จริงๆ
ไม่ใช่แทงเมียเหรอวะเหรอ
พี่โป้ขยับขยับแบบนี้

จอดนี่เลยไปจอดไกลเขาไหล

เนี่ยเนี่ยผู้ชายอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว

แทงคอเจ้าของไว้นะทุกคน

สงสัยข้างน่ากลัวจริงพี่
แทงคอสองสามแผลแล้วก็ปาดคอเลือดสาดเลย

ถ้าแฟนผมตายผมจะตายตามไป

แล้วก็โพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ชื่อว่าจามร่ำจามรุ่มนะฮะได้โพสต์คลิปนี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วง กลางวันนะฮะคุณผู้ชมก็ริมถนนสีคิ้วด่านขุนทดนะฮะกมเจ็ดตำบลกุดน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งในมือมีมีดเลือด
แล้วก็เห็นร่างของผู้หญิงอยู่ในพงยากข้างทางนะฮะแล้วเขาก็เอามีดจี้คอตัวเอง
ให้ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวเขานะเจ้าของโพสต์เนี่ยคือคุณสุภานิดาฉายาบุตรดี
เขาบอกว่าเขานั่งรถผ่านพอดีเขาเห็นคนเต็มเลยตำรวจนะฮะมีทหารมีกู้ชีพ
มีชาวบ้านยืนเต็มไปหมดเขาก็จอดดูก็ถ่ายคลิปไลฟ์ในเฟซบุ๊คไปด้วย
เห็นกู้ภัยกำลังช่วยผู้หญิงคนหนึ่งเลือดเต็มตัวออกจากป่านะฮะ
น่าจะโดนแทงไปหลายจุดเหมือนกันแล้วผู้ชายคนนี้ก็ยืนอยู่ตรงนั้น
พูดมาดูแลแฟนผมด้วยถ้าแฟนผมตายผมจะตายตามไปนะสักพักตำรวจก็ไปถึง
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เอามีดแทงตัวเองไปสี่ครั้งแทงพุงแทงพุงนะฮะ
สุดท้ายตำรวจต้องไปชาร์จจับกลุ่มตัวเห็นไหมมีทหารด้วยครับนะฮะ
ส่วนผู้หญิงที่โดนแทงบาดเจ็บสาหัสไปก่อนหน้านี้เนี่ยชื่อว่าคุณชะวันลักษณ์ละครไพร
อายุสามสิบแปดปีนะฮะโดนแทงที่ท้องสองแผลที่คอหนึ่งแผลโดนปาดคอไปแล้วก็ที่หน้าสองแผล
คุณผู้ชมหมดสตินะอาการสาหัสกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังเหตุการณ์มันสงบลงไปเนี่ย มีพี่สาวของผู้หญิงคนเจ็บเนี่ยออกมาบอกว่า ครับ
พี่สาวชื่อคุณรัฐดาเขาบอกว่าคือคนเจ็บเนี่ยนะ
เขาโดนนายสุรชัยกำแพงใหญ่อายุสามสิบหกปีก่อเหตุ
จริงแล้วเนี่ยสุรชัยเป็นพระแต่เพิ่งจะศึกมาได้ไม่กี่วัน
สุรชัยเคยเป็นพระแล้วรู้จักแอบชอบน้องสาวเธอ
ตอนที่เป็นพระบวชมาแล้วต้องนาน
เพราะน้องสาวชอบไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปเจอกับพระก็คือนายสุรชัยนี่แหละ

และน้องชายก็ไม่ได้ชอบน้องสาวไม่ได้ชอบด้วย
ทำให้อดีตพระเนี่ยไม่พอใจ
แล้วก็ข่มขู่น้องเรื่อยมาตอนเป็นพระอยู่นะครับนะฮะ
วันที่เกิดเหตุสุรชัยเพิ่งศึกมา
ไม่รู้ว่าศึกมาด้วยเหตุผลอะไร
โทรหาน้องสาวขอมาเจอหน่อย
แล้วก็ขอให้ขี่รถไปส่งที่สถานีรถไฟศรีคิ้วหน่อย

แล้วสุดท้ายยังไม่ถึงสถานีรถไฟครับ
แวะข้างทางซะก่อนนัดเคลียร์แบบนี้
ไม่ให้ไปต่อแล้วก็เอามีดปาดคอแล้วก็แทงน้องสาว
แล้วฝ่ายผู้ชายก็พยายามจะแทงตัวเองตามไป
ทั้งคู่ก็บาดเจ็บสาหัสเลย
ตอนนี้อาการฝ่ายผู้หญิงยังคงน่าเป็นห่วง

เพราะว่ามันแทงเข้าไปมันโดนที่ปอดสองข้างเลย

เส้นเลือดใหญ่ด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวครับเดี๋ยวเช้านี้รอผ่าตัดเพิ่มเติมนะฮะ
ตอนนี้เรียกพยานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำ

ว่ามันเกิดจากการเพียงว่าผู้หญิงไม่รับรักเขา
เขาก็เลยศึกมาแล้วตั้งใจมาก่อเหตุจริงหรือไม่นะครับ

น่ากลัว คุณเป็นพระอยู่คุณไปชอบศรีกา
แล้วคุณก็ศึกมาตามมาก่อเหตุแบบนี้
นี่ยังไม่ทันได้เป็นแฟนกันนะ แค่ไปบอกเขาว่าชอบแล้วเขาปฏิเสธ ใช่ใช่
เขาไม่เล่นด้วยนะครับโอ้โหดจังเลย